วันนี้คงต้องพูดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาว่ากันตรงกันนะ
คือตามความคืบหน้าคดีน้องชมพู่และไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องของลุงพลก็แล้วกัน
เอาอย่างนั้นก่อนก็แล้วกันนะความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เนี่ยวันนี้มีแน่
เพราะเมื่อวานคุณแม่น้องชมพู่พูดเปลยเหมือนกับว่า
เออมีพยานนะแต่ว่ายังขาดหลักฐานอะไรยังไงเดี๋ยวคุณแม่จะขยายความเพิ่ม
เติมวันนี้เราไปคุยด้วยแต่ดูความเคลื่อนไหวของลุงพลลุงเขย
น้องชมพู่ก่อนนายชัยพลวิพานะครับซึ่งวันนี้นะฮะเขาก็ถึงขั้น
ไปร้องเพลงคู่กับจินตราภูลลาบมาแล้วนะมีเป็นซิงเกิลเป็นเอ็มวีมาแล้ว
วันนี้มีการแถลงข่าวค่ะลุงพลจินตราป้าแตนภรรยาลุงพล
เรื่องการทำงานร่วมกันนี่แหละเอ็มวีเพลงเต่างอยที่ร้องด้วยกันเนี่ยนะ
หกวันแปดล้านวิว โอ้โหยอดคนดูเยอะมากจริงนะ
ตกลงผู้จัดการส่วนตัวเป็นใครกันแน่จะเอายังไงที่ประกาศไว้เมื่อวานจะเปลี่ยน
อะไรยังไงหรือว่าไม่ใช่หรืออะไรยังไงพี่อุ๊บวิริยะ
บอกว่างานต่างที่ติดต่อผ่านเข้ามาเนี่ยถ้าลุงพลรับทั้งหมดนะ
เดือนเนี้ยรายได้จะแตะล้านค่ะเงินค่าเดินแบบเนี่ย
ลุงพลเนี่ยได้รับเงินค่าเดินแบบมากกว่าอ้ำพัชราภา
ได้รับเงินค่าเดินแบบครั้งแรกซะอีก แต่คุณอ้ำก็เดินแบบนานแล้วเนาะ
หลายเป็นสิบปีอะ ค่ะเรทก็อาจจะแตกต่าง อันนี้พี่อุ๊บแกว่าของแก
แต่พี่อุ๊บก็เป็นคนแบบปั้นคุณอ้ำแรกไงก็คงจะสนิทกัน
อ้าวดูตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ

ที่สถานีโทรทัศน์นะฮะก็เลยมีการร้องเพลงโชว์เพลงโชว์ลูกคอกันหน่อย
เพลงเต่างอยที่ร้องคู่กับคุณจินตราภูลาภนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เนี่ยฮะก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ลุงพลก็ออกงานแบบไม่เคอะไม่เขินแล้ว
ใช่กำลังจะบอกเลยคือมืออาชีพเลยนะ
เหมือนเป็นศิลปินดาราเป็นนักร้องคนหนึ่งแล้ว
ความจริงเขาก็เคยเป็นนักร้องมาก่อน
สมัยหนุ่มนะมีวงดนตรีกับเพื่อนเป็นนักร้องนำนะครับ
ก่อนจะมาอยู่กับป้าแตนแต่งงานกับป้าแตนก็เลยเลิกร้องเพลงไปนะครับ
วันนี้นะฮะมีการแถลงข่าวนะครับที่กรุงเทพของคุณจินตราภูลลาภกับลุงพล
เกี่ยวกับเรื่องการทำงานร่วมกันการถ่ายเอ็มวีเตางอย
หลังจากร้องเพลงคู่กันมาแล้วไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต
ที่ลานพญาเต่างอยที่จังหวัดสกลนครมาแล้วนะครับ
การแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยนะครับนอกจากเรื่องซิงเกิ้ลเพลงเต่างอยเวอร์ชันลุงพลจินตรา
ที่ตอนนี้ปล่อยไปหกวันตั้งแต่ยี่สิบแปดสิงหาคม

ผมเชื่อว่าก็อาจจะตรงกับคำถามในใจของท่านผู้ชมหลายท่านที่ดูเราอยู่ในเวลานี้ด้วยก็ได้นะครับ

นายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่

คดีของน้องชมพู่ตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีนะครับ
ว่าสาเหตุการตายของเด็กคืออะไร
แล้วจะตามต่อแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่บ้านกกอกมุกดาหารที่เป็นหลานสาวของลุงพลกับป้าแตน
ยังไม่ได้แจ้งข้อหาตั้งข้อสงสัยอะไรกับใครทั้งสิ้นด้วย
ก็มีความสงสัยจากทางคุณแม่น้องชมพู่
ที่สงสัยเรื่องเวลาของลุงพลวันที่น้องชมพู่หายตัวไปก็เท่านั้นแหละ
ว่าเออยังเคลียร์ไม่ชัดอะไรอย่างนี้
วันนี้ตอนที่แถลงข่าวเนี่ยนักข่าวก็เลยถามลุงพลนะครับ
ลุงพลบอกว่ายอมรับว่าชีวิตณวันนี้นะ
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะดังขนาดนี้
แต่ลึกก็ลำบากใจ
เพราะคดีของน้องชมพู่หลานสาวมันยังไม่คลี่คลาย
ทุกครั้งเวลาที่ไปทำการแสดงเนี่ยเวลาจะแสดงอะไรออกไป
ลุงพลบอกว่ามันก็เลยยังทำได้ไม่เต็มร้อย
เพราะมันยังแบบมีอะไรที่มันลำบากใจอยู่ลึก
คำคอรหาที่บอกว่า ลุงพลฉกฉวยโอกาส
เกาะกระแสคนดังหาผลประโยชน์จากสิ่งต่างรอบตัว
ที่มันมาจากคดีของหลานสาวที่เสียชีวิต
ลุงพลยืนยันว่า ไม่เคยคิด เกาะหลานสาวที่เสียชีวิต
เพื่อความเด่นดังเพื่อรายได้ของตัวเองอย่างแน่นอน ค่ะ
ลุงไม่ได้เกาะ ไม่ได้เกาะกระแสที่ว่าเสียน้องเสียชีวิต
แล้วลุงจะฉวยโอกาสในจังหวะนี้สร้างให้ตัวเองมีชื่อเสียง
ผมเองก็ยังเป็นคนเดิมที่อยากรู้ว่าใครทำกับน้อง
ผมไม่ได้ต้องการ พวกทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมาย
ผมเองก็ได้มีโอกาสเข้ามา

กระทบไหล่คนดังก็เลยรู้สึกตื่นเต้นก็
แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ก็ยังเขินอยู่ครับเพราะว่าเรื่องนั้นทุกอย่างมันยังไม่ขี้คายถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ยังเป็นกังวลอยู่แต่ก็ยังไม่เต็มรอยครับครับ
ก็เรื่องการ ครับเรื่องเรื่องคดีน้องชมพู่นั่นแหละครับที่ที่ยังทุกอย่างมันยังไม่คลี่คลายทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำให้ผมแสดงออกมาได้ได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับผมเองก็ไม่ค่อยได้ติด
ตามโซเชียลมากเท่าไหร่เพราะว่าถ้าดูแล้วบางทีผมเป็นคนที่จะพูดโผงผางทำอะไรก็ ก็รีบพูดรีบอะไรเนี่ยออกมารู้สึกว่า เราต้องตั้งสติแล้วนะ
เราต้องทำอะไรที่มันออกมาแล้ว ให้ให้มันดีที่สุดแล้วไม่ให้กระทบกับคดีของน้อง
วันนี้ลุงพลก็เลยคุยเรื่องการตั้งผู้จัดการส่วนตัวนะครับ ซึ่ง ตั้งแต่วันที่ไปเวทีคอนเสิร์ตลานพญาเต่างอยที่สกลนคร
แล้วก็เมื่อวานนี้ด้วยลุงพลก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้มีไอซ์สารวัตรซึ่งเป็นน้องสื่อมวลชนที่ไปทำข่าวที่บ้านกกอกเกาะติดคดีชมพู่เนี่ยมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้คอยดูแลเรื่องคิวงานในวงการบันเทิงอะไรให้เนี่ยนะครับ
ตกลงวันนี้ลุงพลบอกว่า ผู้จัดการส่วนตัวของลุงพลเนี่ยเอาจริงๆเลยนะตกลงแล้วคือป้าแตน ตัดสินใจให้ป้าแตนภรรยาเนี่ยคู่ใจคู่ทุกข์คู่ยากเป็นคนตัดสินใจเรื่องการรับงานในวงการให้ นะ
เรื่องงานติดต่อเข้ามาต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนไอซ์สารวัตรลุงพลบอกว่าก็จะอยู่ในฐานะคือผู้ที่คอยให้คำแนะนำปรึกษา เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในการรับงานนะครับ ซึ่งการรับงานเนี่ยนะครับลุงพลบอกว่าจะรับเฉพาะงานที่ไม่กระทบกับรูปคดีในคดีของน้องชมพู่
ส่วนเรื่องการร้องเพลงเต่างอยกับจินตราภูลลาภนะครับแล้วคุณจินตราเนี่ยตอนนี้ให้ค่ามาร้องเพลงร่วมกันถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันแล้วหนึ่งแสนบาทนะฮะลุงพลบอกนะฮะ ขณะที่ ค่าตัว เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดเดี๋ยวจะต้องถ่ายเนี่ย ยังไม่ได้ตกลงกัน
เราก็ถามเอ๊ะแล้วงานอื่นๆมีไหมนอกจากงานเดินแบบช่วยสุนัขช่วยแมวของพี่อุ๊บใช่ไหม มีอะไรอีกบ้างติดต่อเข้ามาลุงพลบอกก็มีหลายอย่าง อย่างรีวิวสินค้านะคุณเขียนมาสอน รีวิวสินค้าเนี่ยตอนนี้ ติดต่อมา สิบกว่าสินค้าสิบกว่าราย จะให้ลุงพลรีวิวให้หน่ค่ะอืม โอ้โห ค่ะ อย
ถ้าจะเกิดเป็นงานรีวิวสินค้าก็ผมขอใช้ผลิตภัณฑ์ดูก่อน เพราะว่าครับก็ก็จะรีวิวให้ครับ ถ้าเกิดเราใช้ใช้แล้วดีผมก็จะรีวิวให้ งานโชว์ตัวก็น่าน่าจะปีมีของพี่อุ๊บวิริยะนะครับที่ที่ท่านเห็นว่าเออช่วงนี้ผม ผมไม่มีรายได้อะไรเขาในครอบครัวก็ พี่อุ๊บวิริยะก็ให้โอกาสไม่มีครับผู้จัดการนั่งอยู่ด้านข้าง
ครับ ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้จัดการอะไรที่ไหนว่าทุกอย่างต้องผ่านบ้านถ้างานไหนที่เรารับแล้วมันคือเราจะรับเนี่ยถ้าคิดว่าเราไม่สบายใจแพงแค่ไหนเราก็ปล่อย เราที่สบายใจถ้าผู้จัดการจริงอะไม่มี เราก็ยังแบบเหมือนเดิมอยู่สองผัวเมีย แล้วยังเราต้องได้รับส่วนถ้าเขาได้รับส่วนแบ่งด้วยไหมครับสำหรับ ไม่มีจ้ะไม่มีใครพูดเรื่องนี้และยังไม่เคยพูดและยังไม่เคยคิดด้วย ใช่จ้ะ นี่
ตกลงยืนยันว่าป้าแตนภรรยาคือคนดูแลคิวงานทั้งหมดผู้จัดการส่วนตัว
ก็จะต้องลองใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ใช้ดีจริง อืม
แต่คุณภาคภูมิบอกคุณภาคภูมิไม่ลองนะคะถ้าเกิดอยากให้รีวิวคือแบบส่งมาแค่แจ้งค่าตัวมาก็พอ

นักร้องสาวเสียงพินจินตราภูลลาภ

ต้องยอมรับว่าชื่อเสียงของเธอโด่งดังเหลือเกิน
ใช่ไหมฮะดังมานานด้วยนะครับ

แต่การตัดสินใจ
หรือว่าชวนลุงพลมาร้องเพลง

จะถ่ายเอ็มวีด้วยกันเล่นมินิคอนเสิร์ตด้วยกันมาแล้วเนี่ย

มันก็มีคำถามมาว่าเอ๊ะลุงพลเขาก็

น้องชมพู่แม้ว่าจะไม่ใช่ผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจอะไรเขาแจ้งเนี่ยแต่มันก็ยัง
ไม่ใช่หรือ ทางฝั่งครอบครัวเขากันเองเขาก็ยังสงสัยกันอยู่เนี่ย

คุณจินตลาเลือกข้างเข้า

หรือมันจะอะไรยังไงใช้หลักเกณฑ์ยังไง
คิดยังไงถึงเอาลุงพลมาร่วมงานด้วยว่าอย่างนั้นเถ

จะเหมาะสมไม่เหมาะสมตรงนี้เนี่ยนะ

รู้แค่ว่าสาเหตุที่ดึงลุงพลมาร่วมร้องเพลงด้วยกัน

คดีน้องชมพู่ผมเชื่อว่าพี่จินน่าจะสบายใจไม่น่าจะมีอะไรเป็นห่วงเนาะเรื่องนี้ครับก็ต้องตอบแทนพี่จินตรงนี้ว่า
ถ้าเป็นบทเพลงการร้องเพลงการ
ทำให้คนดูมีความสุขนั้นนั่นคือสิ่งที่เราพยายามสื่อออกไปกับบทเพลงถ้าเกิดสิ่งไหนที่ทำแล้วมัน
ไปกระทบกับรูปคดีของน้องชมพู่ผมก็จะปฏิเสธทุกเรื่องครับ การแถลงข่าววันนี้ที่กรุงเทพนะฮะ พี่อุ๊บวิริยะ นักปั้นดาราชื่อดังก็มาด้วย ค่ะ
ตอนที่บ้านกอกนี่ก็ไปอยู่หลายครั้งนะฮะวันคอนเสิร์ตพญาเต่างอยก็ไปนะครับ
วันนี้พี่อุ๊บก็มานะครับ ก็เลยถามกันว่าเอ๊ะเนี่ยมีกระแสดราม่า
บอกว่าพี่อุ๊บก็มาเกาะความดังของลุงพล พี่อุ๊บบอกว่าโอ้โหไม่ใช่เลย
ความจริงวันนี้คือต้องมาสอนลุงพลเดินแบบเตรียมความพร้อม
เดี๋ยวมีงานการกุศลกันหกกันยายนนี้ รายได้เนี่ยจะเอาไปช่วยหมาช่วยแมว
คุณอุ๊บบอกว่า ลุงพลตอนนี้เนี่ยนะ มีงานติดต่อเข้ามาเยอะมาก
วันนี้วันเดียวนะคุณเขียนมาสอน มีงานติดต่อเข้ามาจะให้ลุงพลไปร่วมงานด้วยเนี่ยสิบงาน
โอ้โห วันเดียวเนี่ยนะ ค่ะ วันเดียวสิบ งาน
อุ๊บก็เหมือนเดิมนะฮะตามสไตล์ทองเต็มตัวเลยนะ
แล้วพี่อุ๊บบอกว่าถ้าลุงพลรับงานทั้งหมดเลยนะที่ติดต่อมาวันนี้นะสิบงานเนี่ยนะ
คาดว่ารายได้เดือนนี้เนี่ยยังไงแตะหนึ่งล้านบาท แตะหลักล้านแน่นอน
เรื่องความดัง ของลุงพลนายชัยพลวิพาณขณะนี้
อุ๊บบอกว่าถ้าจะเทียบเนี่ย มันก็พอกับณเดชน์ยายา

เรทค่าตัวเดินแบบของลุงพลแล้วก็ป้าแตนด้วย นะ ค่ะ
ที่จะไปเดินแบบให้กับพี่อุ๊บนะนี่ฮะที่เขามาซ้อมกันด้วยวันนี้

ผมต้องมาซ้อมเดินแบบให้เขานี่ไงเดี๋ยวเขาต้องไปเดินแบบด้วยกันเนี่ย

ค่าตัวเนี่ยลุงพลกับป้าแตนได้คนละหนึ่งหมื่น

รวมสองคนผัวเมียสองหมื่น
พี่อุ๊บวิริยะบอกว่าแพงกว่าอ้ำพัชราภาตอนรับงานเดินแบบครั้งแรกอีก ค่ะ
ตอนนั้นอ้ำพัชราภาเนี่ยครั้งแรกเดินแบบเนี่ยได้หนึ่งพัน

แกก็อาจจะเปรียบเทียบในมุมมองของพี่อุ๊บนะ
ลองฟังพี่อุ๊บหน่อยนะฮะ
เดินเมียต้องเดินได้เงินแพ็คคู่กันเลย

งานการกุศลก็เทียบเพราะเทียบถ้ำดารานะสมัยก่อนอ้ำพัชราเดิน

นะเดินแบบเพราะงานเดินแบบจะได้ไม่เยอะมันไม่เหมือนงานอีเวนต์เดินแบบอะ
เดือนนี้ถ้ารับจริงพี่พี่สามารถหาเงินให้ลุงพลได้ล้านหนึ่งเลยนะ
พี่อุ๊บก็ยังไม่เต็มตัวแต่เป็นที่ปรึกษาอ่า

คือหมอปลามีพี่อุ๊บมีน้องไอซ์ใช่ไหมฮะ
ตรงนี้แต่หมอปลาก็กำลังยุโยงให้พี่อุ๊บเป็นเต็มตัว
เพราะว่าด้วยศักยภาพด้วยดีกรีผลงานด้วยประสบการณ์ที่โชคโชนมาสี่สิบปี

เครียดหน่อยว่าตอนที่ข่าวออกมาว่าพี่อุ๊บจะมาปาดหน้าน้องไอซ์เหรอ
ก็โดนแฟนคลับน้องไอซ์ลุมกระหน่ำด่าด่าเขาไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่ฟังพี่อุ้มเมื่อสักครู่บอกคุณอ้ำได้หมื่นนึงนี่ใช่ไหม
เดินแบบครั้งแรกหรือยังไงเนี่ย แต่เป็นว่าเห็นผู้บอกประมาณเท่ากันพอๆกันหรือยังไง ค่ะ
นี่แหละนะคะเอาเป็นการเปรียบเทียบลักษณะของพี่อุ๊บที่เขาเปรียบเทียบกันแล้ว
จะบอกว่าเรื่องของงานเดินแบบเนี่ยไม่ได้ได้สตังค์เยอะ
แต่การที่ลุงพลได้หมื่นนึงสำหรับการเดินแบบครั้งแรกเนี่ยถือว่าเยอะแล้วถือว่าเยอะมากแล้วนะคะ

ใช่ค่ะทีนี้กลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะคะคดีของน้องชมพู่
จุดเริ่มต้นก็คือที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
คือณเวลานี้บ้านกกอกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็เป็นหมู่บ้านที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้ก็ว่าได้คือเราพูดถึงกันทุกวัน
เพราะเราก็ต้องตามความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่และคนก็อยากจะไปให้กำลังใจลุงพลก็เดินทางไปทุกวันนะคะ
วันนี้บางคนนี่นะเขาบอกว่าเขาเดินทางข้ามวันข้ามคืนนั่งรถกันไปตั้งใจจะไปให้กำลังใจลุงพลที่บ้านแต่ไม่เจอ
เพราะเขาก็ไม่รู้ไงคะว่าลุงพลเข้ากรุงเทพมีตารางงานอะไรยังไงบ้างเขาก็เดินทางกันไปให้กำลังใจ
อย่างบางคนเนี่ยค่ะไปจากนครปฐม เริ่มออกเดินทางตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อวันก่อน
คือหนึ่งวันเต็มอะ ไปที่บ้านกกอกที่มุกดาหารเขาก็บอกโอ้ยแอบเสียดายเหมือนกันตั้งใจจะมาหาลุงพลกับป้าแตนนะคะ
พระอรุณธรรมโมจากวัดป่าวรยานจังหวัดชายภูมิ ขับรถมาหาลุงพลกับป้าแตนนะคะ
บอกว่าติดตามข่าวลุงพลมาเดือนกว่าแล้ว รู้สึกเชื่อทุกอย่างที่ลุงพลพูด สัมผัสได้ว่าลุงพลเป็นคนจริงใจ ครับ
บ่งบอกว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่แน่นอน
ครับ วันนี้ถึงแม้ไม่เจอลุงพลกับป้าแตนนะคะ ก็พระท่านก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร ไม่เจอก็ไม่เป็นไร ก็ขอฝากชื่นชมป้าแตนด้วยก็แล้วกันนะคะ ก็ฝากชื่นชมลุงพลด้วย เดี๋ยวพระท่านจะฝากอะไรไว้เดี๋ยวลองฟังดูนิดนึงค่ะ
ท่านเป็นคนดีอะถ้าไม่ดีจริงอะนะ คนที่อยู่ไกลอะ คนเราเนาะทั่วประเทศเนาะไม่มาคนประเทศเรายังมาเลยอะก็เชื่อเชื่อเชื่อมากเพราะว่าลุงพลเนี่ยเท่าที่ลุงพล ให้สัมภาษณ์หรืออะไรเราดูเนี่ยสิบครั้งยี่สิบครั้งก็เหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็คนเราถ้ามีความผิด ถ้าเราพูดในฐานะเราเป็นพระศีลจะบ่งบอกอัตลักษณ์

กับพระท่านก็คือคุณแม่ของลุงพลนะคะ คุณแม่ของลุงพลอยู่นี่ค่ะคุณแม่นะคะก็เลยนิมนต์ท่านมาในบ้านแล้วก็คุยกับท่านแทนลุงพลกับป้าแตน แม่ของลุงพลนะคะบอกว่าพอได้ฟังคำชมจากพระก็ดีใจแทนลูกชายที่มีแต่คนให้กำลังใจไม่เพียงแต่ประชาชนพครับ ระสงฆ์ก็ยังเชื่อมั่นว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายค่ะ
นี่นะคะคุณแม่ลุงพลนางพาวิพา ครับ
นอกจากนี้ค่ะพระอรุณาก็ตั้งใจไปให้กำลังใจอีกสองคนค่ะ
ป้าถอนกับป้าจำลอง นี่นะคะ อ่า ไม่ได้เข้ากรุงเทพด้วยใช่ไหม
ใช่คือพระท่านบอกว่าก็เห็นวันก่อนว่าตอนที่ลุงพลขึ้นเวทีร้องเพลงกับคุณจินตราค่ะ
เห็นป้าถอนกับป้าจำลองแต่งตัวสวยเลย
ใส่ชุดสีชมพูเป็นชุดฝาแฝดเลยแต่เหมือนกับว่าไม่ได้ขึ้นเวทีอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงพระท่านบอกว่าก็รอดูนะ
คิดว่าป้าทั้งสองท่านจะได้ขึ้นเวทีร่วมร้องเพลงร่วมไปแบบเป็นแดนเซอร์กับลุงพลเหมือนกับที่เคยซ้อมมา
แต่ไม่ได้ขึ้นเวทีก็ไม่เป็นไรแต่ก็แอบเสียดายก็แต่งตัวสวยกันไป
วันนี้ก็เลยอยากจะบอกกับทั้งป้าถอนทั้งป้าจำลองว่าไม่ได้เต้นไม่เป็นไรโอกาสหน้าก็มีไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียใจนะ
ถอนกับป้าจำลองก็บอกพระท่านไปว่าไม่ได้เสียดายอะไร ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้นะคะ ครับ
พระอรุณาให้กำลังใจทั้งสองคนแล้วก็กลับนะคะ เป่ากระหม่อมเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
เดี๋ยวนี้ป้าถอนป้าจำลองก็แต่งตัวสวยทุกวันนะคะ

ทุกวันไม่ใช่เฉพาะวันที่จะไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต

ฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจแผงที่หน้าบ้านลุงพลแผงค้าแผงขาย
อย่างที่บอกนะคะว่าก็จะมีคนมาขายของขายเสือขายอาหารเต็มเลย
วันนี้ก็เงียบหน่อย
มีแม่ค้าคนนึงที่ขายของอยู่บอกว่าวันนี้คนลดลงเยอะ

ก็เลยไม่ค่อยมีคนมาซื้อของเท่าไหร่ค่ะ
ทุกวันไม่เยอะเท่าวันที่ลุงพลอยู่

ใช่อยากให้ลุงอยู่

ไม่ว่าจะเป็นใครหรือว่าจะเป็นพระ
หรือว่าจะเป็นใครอะไรยังไง
ก็ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าใครถูกใครผิดอะไรยังไงนะฮะ
ก็ต้องรอการชี้การสรุปการ แถลงเรื่องคดีจากทางตำรวจนะครับ

เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกนะครับท่านผู้ชมครับ

ตำรวจยังไม่ได้สรุปนะฮะว่าสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กเกิดจากอะไรนะครับ

นายอนามัยนางสาวิตรีวงศรีชาวันนี้ก็ยังมีผู้คนที่เดินทางไปเยี่ยมไปให้กำลังใจเหมือนกับทุกวันเช่นเคยนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการต่อเติมบ้านอยู่นะครับ
คาดว่าอีกสักวันสองวันก็คงจะเสร็จนะฮะ
นี่ฮะ กำลังต่อเติมกันอยู่นะครับที่บ้านของน้องชมพู่
คุณนฤทธบุญนิ่มได้คุยกับแม่น้องชมพู่นะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่เป็นวันทำบุญเข้าสากนะฮะ ค่ะ
แล้วแม่น้องชมพู่แวะไปที่จุดที่เป็นที่เก็บกระดูกของน้องชมพู่
แล้วก็ได้พูดได้คุยกับลูกสาวนะครับ
คือที่แม่คุยแล้วก็พูดไปเนี่ย
แม่พูดบอกว่าขอให้น้องชมพู่ช่วยหาหลักฐานมาช่วยตำรวจ
จะได้จับคนร้ายไว พยานน่ะมี แต่ขอให้ได้หลักฐานเยอะ
นี่ฮะ ก็เลยทำให้แบบเอ๊ะ หรือว่า ตำรวจเนี่ยบอกข้อมูลอะไรกับแม่
หรือว่าแม่รู้ข้อมูลคดีความคืบหน้าแบบไหนเพิ่มเติมยังไง
โดยเฉพาะคำว่าพยานนะมีแต่ขอให้ได้หลักฐานเยอะ

วันนี้เราถามคุณแม่น้องชมพู่เอาไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าเดี๋ยวย้อนไปฟังหน่อยนะฮะในช่วงเวลานั้นนะครับ
เหมือนกับประมาณว่าพยานมีแต่มันไม่มีหลักฐาน
ก็ขอให้น้องชมพู่ช่วยให้ตำรวจหาหลักฐานให้ได้เยอะ

วันนี้นะครับคุณนฤทธิ์ก็เลยถามคุณแม่น้องชมพู่นะครับว่า
เออเป็นนัยยะ ความหมายแฝงเล้นอะไรไว้ยังไงไว้หรือเปล่า
แม่น้องชมพู่บอกว่าคือที่พูดไปเมื่อวานนี้ไม่ได้คิดอะไรมากจริงนะครับ
ก็พูดไปตามความเป็นจริงเท่านั้น
ก็คือขอให้ลูกสาวเนี่ยช่วยให้ตำรวจหาหลักฐานให้ได้เยอะ
เพราะถ้าไม่มีหลักฐานหรือหลักฐานไม่เพียงพอตำรวจก็จับคนร้ายได้ยาก
ถ้ามีหลักฐานเยอะมันก็เป็นผลดีกับคดีของลูกสาวแม่ก็คิดแค่นั้นเอง
ไม่ได้จะสื่อความหมายอะไรซับซ้อน
ส่วนเรื่องคดีความของลูกสาว แม่น้องชมพู่บอกว่าตอนนี้ก็ยังติดต่อพูดคุยกับตำรวจอยู่ตลอดนะฮะ
ก็ยังคุยกันอยู่ทุกวันถ้าตำรวจไม่ได้มาที่บ้านก็โทรมาแจ้งความคืบหน้าของคดีบอกว่ายังทำงานอยู่ยังไม่ได้หยุด
เพราะฉะนั้นตัวแม่กับพ่อน้องชมพู่เองก็ยังมีความหวังอยู่ทุกวัน
แล้วก็อยากฝากเป็นกำลังใจไปถึงตำรวจทุกนายด้วยที่กำลังช่วยกันทำคดีน้องชมพู่อยู่
นี่ค่ะวันนี้ มีผู้ชายคนนึงนี่ใส่หมวกคาวบอย ใส่เสื้อกั๊กใส่เสื้อแขนยาวสะพายเป้ถือไม้เท้า ครับ อ่า
ไปยืนอยู่ที่โรงเรียนสยามกลการห้าเป็นโรงเรียนร้างที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ
ยืนอย่างนี้ค่ะยืนนิ่งแล้วมองแล้วหมุนรอบตัวหมุนไปหมุนมา
นาริสบอกว่านาริสทำข่าวมาร้อยกว่าวันที่บ้านกกอกไม่คุ้นหน้าคนนี้เลย
นาริสเลยเดินไปคุยด้วยบอกพี่เป็นใครมาจากไหนยังไงเนี่ยครับ
คุณพี่ท่านนี้บอกว่ามาจากโลกคู่ขนาน มาจากโลกคู่ขนาน โลกคู่ขนานเลยเหรอ
แต่จริงก็คือมาจากจังหวัดสงขลา แต่คุณพี่ก็บอกมาจากโลกคู่ขนาน
พี่เขาเป็นความเชื่อแบบนี้อืมคือเขามาเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยเหลือลุงพลค่ะ
เขาบอกนี่คือหน้าที่ของเขาที่เดินทางมานะคะสาเหตุก็เพราะว่ามีดวงวิญญาณอื่นคอยจ้องจะทำร้าย
เขาก็เลยมีหน้าที่ที่จะต้องมาคอยดูแลปกป้องลุงพล
ผู้ชายคนนี้บอกว่าลุงพลเป็นน้องชายเขาค่ะ อดีตชาติเป็นพญานาคเมื่อหนึ่งล้านปีก่อน
น้องชายถูกทำร้าย ตัวคุณพี่ท่านนี้ในฐานะที่เป็นพี่ชายก็ต้องมาดูแล ครับ
หน้าที่หลักก็คือแผ่บารมีให้กับทั่วประเทศเลยให้กับโลกกระทิบทั่วประเทศ
ช่วยเหลือดูแลลุงพลอันนี้คืออีกหนึ่งหน้าที่หลัก แล้วก็ต้องเดินทางไปโปรดสัตว์ทั้งสามโลก
เขาบอกนะคะว่าปู่เจ้าสมิงพรายประจำหมู่บ้านกกอกในอดีตชาติเป็นพ่อของเขาค่ะ
เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่เขาไปแผ่บารมีปู่เจ้าสมิงพรายที่ศาลหลักบ้าน
จู่ก็มีดวงวิญญาณกระโจนใส่ก็เลยต้องออกมาปกป้องน้องชาย
ซึ่งก็คือลุงพล พ่อสั่งการเป็นพิเศษ ให้มาช่วยลูกหลานที่นี่
และมีโครงการจะสร้างโรงเรียนธรรมะที่โรงเรียนร้างแห่งนี้ค่ะ
เขาก็เลยไปหยุดยืนอยู่ที่โรงเรียนร้างตรงนี้

ทีนี้ค่ะคุณพี่ท่านนี้ก็เลยบอกว่าไปไปหลบไปไกล
บอกนาริสบอกให้นาริสหลบไปเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะดวงวิญญาณที่พาเขามาบอกว่าไม่อยากให้คนที่ยังมีกิเลสมาอยู่ใกล้
นาริสเลยถอยเลยนี่นี่ นาริสยังมีกิเลสอยู่อย่ามาใกล้ อ๋อนาริสนี่มีกิเลส
ถอยไปนาริสบอกได้ค่ะพี่ก็ถอยไปดูอยู่ห่างแบบนี้นะคะ
แต่นาริสก็พยายามจะสังเกตว่าคุณพี่ท่านนี้พูดอะไร
ก็เหมือนกับพูดอะไรบางอย่างสื่อสารอะไรบางอย่าง
นาริสก็บอกว่านาริสฟังไม่ออกก็เลยอยากจะให้คุณภาคภูมิช่วยฟังให้หน่อย
ช่วยฟังช่วยแปลให้ด้วยนะลองฟังดูนะคะ
ก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อแต่เขามีจริงอ่าชุดนั้นผมโดนถูกชี้เจีย โอนโดยเชียดนันโดนตมานันชิดเดโนจาอิชูโดนอันธมานันชิเดนะ โอดะนันชีนนโดดมโบตัว
กรรมที่เกี่ยวเนื่องกับผมที่ต้องมาตรงนี้ก็คือ
เมื่อล้านปีก่อนผมเป็นพญานาคที่ปวดเหล็กไฟ

ล้านล้านปีก่อนยังไงนะครับพี่ ก็
ในชาตินั้นมีน้องพลเนี่ยเป็นพญานาคเป็นน้องชายผม

ที่เป็นพญานาคนะ แล้วทำให้ผมต้องมาช่วยเขาอะครับ
ก็ปู่เจ้าบอกว่าขอให้ผมมาอยู่ที่นี่บ้าง

คุณพี่ก็เลยแปลตบท้ายทิ้งท้ายให้นิดนึงประมาณนี้แหละ

เมื่อก่อนก็เป็นโรงเรียนนี่แหละแต่ว่าเขายุบรวม

ก็ไม่ไกลกันมากนักสักกิโลสองกิโล
ตรงนี้จะเป็นจุดที่ขึ้นไปยังเขาได้ทางภูเหล็กไฟอุทยานแห่งชาติภูผายนนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าแกมายังไงทางโลกคู่ขนานของแก

แล้วก็มาลงตรงนี้เลยใช่ไหม

ถามไปถามมาก็คือมาจากสงขลาค่ะ ใช่ แต่บ้านคนสงขลา
ก็บอกว่าคือวันที่ลุงพลร้องเพลงเต่างอยอะค่ะเขาไปดูนะคะ

เพราะว่าแม่ในโลกคู่ขนาน
บอกว่าจะมีเจ้ากรรมในเวรที่แค้นลุงพลในอดีตชาติ
มาล้างแขนจนลุงพลขึ้นเวทีไม่ได้
แก้วป้องกันให้ลุงพล
ดังนั้นการโชว์ของลุงพลในวันนั้นก็เลยเป็นไปด้วยดี
ไม่มีอะไรติดขัดเพราะคุณพี่ท่านนี้บอกว่าไปช่วยเอาไว้ก่อน

หน้าที่ของผมก็คือว่าแม่ในในโลกคู่ขนานบอกว่า
จะมีเจ้ากรรมนายเวรนะ ของน้องผลของลูกนั่นแหละ
เขาจะมา ตามแรงของกรรมความแค้นในอดีตชาติ
เขาจะมาทำร้ายถึงขั้นขึ้นเวทีไม่ได้
แล้วกรรมฐานเลยนะสวดพระภาวนาพระคาถาชินบัญชร
กำบัง คุ้มครองด้วยด้วยด้วยอานิสงส์ของพระคาถาชินบัญชรครับ
เพื่อปกป้องคนทั้งหมดแต่ว่าเจตนาของเจ้ากรรมในเวรที่เขา
เกิดแล้วเขาเดินทางมาแบบ เอฟ ซี นั่นแหละ ก็หลังจากที่ผู้ชายคนนี้ทำพิธีเสร็จนะคะ
เขาก็กลับไปพักที่บ้านพักในวัดกกอกก็ยังไม่กลับจังหวัดสงขลา
เขาบอกว่าสาเหตุที่ยังไม่กลับก็เพราะว่าก็ต้องรอจนกว่าภารกิจการปกป้องลุงพลจะ สำเร็จ ครับ
ตามคำสั่งของท่านพ่อก็ด้วยความที่ไปวันนี้ลุงพลกับป้าแตนก็ไม่อยู่ด้วย
ก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอได้คุย โอ้แสดงว่าท่านพ่อกับท่านแม่ที่โลกคู่ขนานไม่ได้บอกว่า
วันนี้น้องพลเข้ากรุงเทพ แกก็เลยปกป้องแกอยู่ตรงนั้นก่อน ไม่ได้บอก
ใช่ค่ะก็คงต้องรอเจอรอดูก่อน อ่าครับก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่นะฮะ
ใช่ ค่ะ คุณนฤทธิ์ ไปเจอมาก็เลยสะท้อนแง่มุมต่างมาให้ดูกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าแน่นอนพอมีใครที่แปลกหน้าหน้าไม่คุ้นเข้ามาในพื้นที่เนี่ย
ทีมข่าวก็ต้องไปคุยเพราะไม่แน่ใจว่าเออเป็นใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
แต่ก็เป็นในเรื่องลักษณะของความเชื่อนะคะ